แต่กรกตก็ต้องเดินหน้าทำงานนะครับ
ในการประชุมพิจารณาสำนวนการร้องคัดค้านผลการเลือกตั้งสส.
เพื่อให้ทันต่อการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสอสอ

จะครบกำหนด หนึ่งร้อยห้าสิบ วันที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ต้องประกาศรับรองผลสอสอให้แล้วเสร็จ
ซึ่งวันสุดท้ายคือ เก้า พฤษภาคม
วันนี้กกตนัดประชุมนัดพิเศษ

ซึ่งถือว่าเป็นการนัดประชุมในวันหยุดติดต่อกันสองวัน
เพื่อเร่งพิจารณาคำร้องคัดค้าน
ให้ทันต่อการประกาศรับรองผลสอสอแบบแบ่งเขต
ซึ่งคาดว่าจะประกาศรับรองในวันพรุ่งนี้
เขตยกเว้นเขตแปดเชียงใหม่
ที่มีปัญหาและต้องรอการเลือกตั้งใหม่
ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้

จะมีการประกาศรับรองผลสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะประกาศในช่วงบ่ายเช่นเดียวกัน
เนื่องจากต้องรอดูคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
ในคำร้องที่ให้วินิจฉัยวิธีคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ

ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา หนึ่งร้อย
มีความชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด หรือไม่
ซึ่งสารได้นัดแถลงด้วยวาจาและลงมติในช่วงเช้าวันที่ แปด พฤษภาคม
รายงานข่าวจากสำนักงานกกตเปิดเผยด้วยว่า
กกต.ได้ผลคะแนนรวมของทุกพรรคการเมืองไว้รอการคำนวณแล้ว
โดยนำคะแนนล่าสุดมาคำนวณตามสูตรของกรท.
จะมีพักการเมืองที่ได้รับการจัดสรรสอสอบัญชีรายชื่อ ยี่สิบเจ็ด พรรคการเมือง
โดยมีพรรคการเมืองที่คะแนนต่ำกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คะแนน ได้รับการจัดสรรถึง สิบสอง พรรค
และมีพรรคเพื่อแผ่นดินได้รับการจัดสรรหนึ่งคนจากเดิมที่ไม่ได้รับ
ขณะที่พักพลังประชารัฐและพักอนาคตใหม่
จำนวนสอสอบัญชีรายชื่อจะลดลงพักละหนึ่งคน
ส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่มที่คัดค้านอย่างนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
แจ้งว่าจะเดินทางไปกรกตในวันพรุ่งนี้เพื่อยื่นหนังสือทักท้วงกรกต.
ขอให้รอคำวินิจฉัยและลงมติของสารรัฐธรรมนูลในวันที่ แปด พฤษภาคม
ก่อนที่จะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
พร้อมทั้งจะนำรายชื่อผู้สมัครสอสอของพรรคภูมิใจไทยสองคน
พรรคประชาธิปัตย์สามคน และพรรคพลังประชารัฐห้าคน
ยื่นให้กรกตตรวจสอบว่าขาดคุณสมบัติเพราะเป็นเจ้าของ
ผู้ถือหุ้นในกิจการสื่อสิ่งพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดหรือไม่
ด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าในวันพรุ่งนี้
จะมีประชุมร่วมกันระหว่างคณะรัฐมนตรีและคสช.
โดยจะพิจารณาถึงการออกมาตรา สี่สิบสี่ เพื่อลบล้างคำสั่งและประกาศของคสช.

และมีรายงานด้วยว่าจะมีรัฐมนตรีหลายกระทรวงลาออกจากตำแหน่ง
เพื่อไปนั่งเป็นสว ขณะที่กระแสข่าวลือหนาหูในช่วงนี้ว่า
จะมีการเสนอนายกรัฐมนตรีคนนอกอักษรย่อออ่างทำให้เห็นความเคลื่อนไหวจากพรรคอนาคตใหม่ที่ต่อต้านเรื่องนี้มาตลอด โดยนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกรว่าที่สสพรรคอนาคตใหม่โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความเห็นเรื่องนี้พร้อมติดแฮชแท็กไม่เอานายก